จังหวัดลำพูนค่ะหญิงสาวเป็นแรงงานต่างด้าวนะคะ

หลังจากนั้นอยากจะไปเปิดบัญชีที่ธนาคารสักหน่อย
ก็คิดว่าเอ๊ะมันไม่น่าใช้บัตรปลอมได้
ก็เลยไปที่อำเภอเลยค่ะเอาบัตรปลอมนี่แหละบอกจะเอาไปทำใหม่

แต่ข้อมูลหลังจากที่มันเสียบเข้าไปมันมีชิปการ์ดไงคะ
ข้อมูลมันแสดงออกมาหมดเลยมันโชว์ออกมาหมดเลยว่า
สิ่งที่คุณจะเอามาทำเนี่ยมันเป็นบัตรปลอม
ข้อมูลของข้อมูลของคุณทั้งหมดเป็นข้อมูลปลอม

นายชาตรีกิติธนดิตนายอำเภอเมืองลำพูนพร้อมตำรวจค่ะ
มาตรวจสอบหญิงคนนี้เป็นหญิงต้องสงสัยอายุสามสิบปี
เอาบัตรประจำตัวประชาชนปลอมมาทำบัตรใหม่
ชื่อในบัตรประชาชนระบุว่านางสาวจิรพรบัวอุบลอายุ สามสิบเอ็ด ปี
บอกว่าเป็นชาวจังหวัดเชียงรายค่ะ
สอบสวนหญิงคนนี้รับสารภาพว่าเป็นชาวไทยใหญ่
สัญชาติเมียนมาร์ไม่ได้เป็นคนไทย
ชื่อเล่นว่าน้ำหอมอาศัยอยู่ในเมืองตองจีค่ะ
เดินทางมาทำงานในไทยหลายปีแล้ว
และเมื่อสี่ถึงห้าเดือนก่อนเข้ามาทำงานเป็นพนักงานในร้านหมูจุ่ม
ต่อมาค่ะได้รู้จักกับผู้หญิงคนหนึ่งเขาบอกว่า
เขาอ้างว่า ทำบัตรประจำตัวประชาชนของคนไทยได้นะ

เธอก็เลยตัดสินใจทำไปด้วยเงิน หนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทค่ะ
หลังจากนั้นสี่วันได้บัตรประจำตัวประชาชนพร้อมสำเนาทะเบียนบ้านมาครอบครอง
ต่อมาค่ะเธอลาออกจากร้านหมูจุ่ม
มาทำงานเป็นพนักงานทำความสะอาดห้างสรรพสินค้าแห่งหนึ่ง
หัวหน้าบอกว่าไปเปิดบัญชีธนาคารสิ
เพราะการรับเงินเดือนมันต้องโอนเข้าบัญชีธนาคาร

ธนาคารแจ้งว่าบัตรชำรุดต้องไปทำที่อำเภอ
ทำมาใหม่นะแล้วค่อยมาเปิดบัญชี

ให้เจ้าหน้าที่ตรวจสอบบอกเจ้าหน้าที่ว่า
บัตรของดิฉันชำรุดดิฉันมาทำบัตรใหม่ค่ะ
พอเสียบชิปการ์ดเข้าไปเท่านั้นแหละค่ะ
ข้อมูลมันออกมาแล้วมันผิดแบบนี้นะคะ
เจ้าหน้าที่ตรวจสอบเลขสิบสามหลัก
มันไปตรงกับบุคคลซึ่งอยู่ในพื้นที่จังหวัดเชียงใหม่
ไม่ได้เป็นคนเชียงรายเหมือนที่ระบุในบัตร
ส่วนที่อยู่ตามบัตรประจำตัวประชาชน
ที่อยู่แม่สวยจังหวัดเชียงราย

และข้อที่สามที่มันผิดชื่อนามสกุลค่ะที่ระบุว่า
นางสาวจิราพรบัวอุบล
จริงแล้วนางสาวจิรพรบัวอุบลเป็นชาวโคราช
นครราชศรีมาข้อมูลผิดหมดเลยนะคะ
เจ้าหน้าที่ก็ต้องควบคุมตัวและแจ้งตำรวจเข้ามาตรวจสอบ
และจะต้องขยายผลสอบสวนหาขบวนการทำบัตรประจำตัวประชาชนปลอมต่อไปค่ะ